มีเหตุแทงกันจนเสียชีวิตที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะวัยรุ่นสองกลุ่ม
ค่ะ เขาบอกเรื่องชู้สาวอ้าวเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยสองฝั่งเดินเข้าหากัน
สุดท้ายไล่ทำร้ายกันแล้วมีคนถูกแทงตายไปคนหนึ่ง ค่ะ
นี่ผู้ตายนะฮะชื่อเป๊กนะฮะ กุมท้องแล้วก็ถอยหลังไปน่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอดูตั้งแต่ต้นคลิปหน่อยเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะฮะ
นี่นะฮะ จะเห็นว่าสองฝั่งนี้เขาเหมือนกับเขานัดเจอกัน
แล้วนี่คือเป๊กนะฮะดุษฎีโฮมแพนอายุยี่สิบเอ็ดปีเขาเป็นช่างศักดิ์นะครับ
เขาก็เดินมาแล้วก็ถือเหมือนกับ ถือไม้หรือถืออะไรมาด้วย เออถืออะไรมา

แล้วมันจะมีจังหวะที่อีกฝั่งนึงเนี่ย คือฝั่งคนก่อเหตุก็คือฟลุ๊ก
ฟลุ๊กอายุสิบแปดปี ที่เดินข้ามฝากไปหา
ขอเดินตอนเดินข้ามถนนไปหากันเลยได้ไหม
ตอนที่เดินข้ามถนนไปหากัน
จังหวะนี้นี่ต้องดูตรงนี้นะฮะนี่ คือฟลุ๊กเขาก็มากับเพื่อนเขาด้วยนะ
คนที่ใส่ฮูตนั่นเหรอคะนั่นเพื่อนใช่ไหมที่ใส่ฮูตอะ
แล้วเขาก็เดินข้ามไปเพื่อจะไปหาเป๊กที่อยู่ฝั่งนู้น
พอเป๊กเห็นว่าฟลุ๊กมาแล้วเนี่ยยังไงนี่เป๊กก็วิ่งเข้าหวดเลย
อ้าวเป๊กเริ่มเหรอ อ่าจังหวะเนี้ยนี่ฟลุกเหมือนจ้วงไปทีนึง เออ
แล้วนี่กุมท้องแล้วอะ เป๊กเพิ่งรู้ตัว ว่าโดนเข้าไปแล้ว
ก็กุมท้องแล้วก็ถอยหลังถอยหลังไปนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยนี่วิ่งวิ่งวิ่งกลับไปหาเนี่ยฮะ
ตรงจุดตรงนี้เนี่ยฮะที่พวกตัวเองอยู่เนี่ย
นี่กุมท้องตัวงอเลยอะ แล้วเขาเสียชีวิตนะฮะ
โอ้โห อ่านี่เป็นแถวร้านอาหารที่ริมถนนโพนทองกุชินารายนะครับ
ตะบนแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล้มแล้วเห็นไหมฮะ
ทุ่มครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ไม่แล้วตรงจุดที่เขาไปล้มนะคนเต็มเลยพี่อุ๋ย
นี่ฮะโอ้โหแต่ผู้คนเขาก็ตกใจตั้งแต่ไล่ไล่ฟาดไล่ฟันกันแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับ สุดท้ายเป๊กเสียชีวิตนะครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับสพโพนทองมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เซนติเมตรฟลุ๊กหรือว่านายกริจอนันต์เอื้อนะครับวันนี้ติก็เลยไปตามเรื่องหน่อย
โอ้โหดูมีด นี่มีดสปาต้าที่เป็นสนับมือด้วยนะ ใช่จังหวะที่เป๊กวิ่งเข้าหา
แล้วถืออะไรยาวเพื่อจะไปหวดใส่อะ ฟลุกก็เลยจ้วงเข้าไปทีนึงจึ๊กนี่ จังหวะตรงนี้เนี่ย ปึ๊ กเนี่ย อืม เนี่ยจังหวะนี้ เนี่ยน่ะน่ะ
แล้วเป๊กเพิ่งรู้ตัวอืมนี่ก็เลยกุมท้องถอยหลังไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกไส้ทะลักเลยนะฮะค่ะเสียชีวิตนะครับติลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ ได้เจอกับรุ่นน้องของฟลุ๊กอายุสิบเจ็ดปี ในภาพในกล้องวงจรปิด
บอกว่าเมื่อคืนนี้เป๊กผู้ตายเนี่ยเป็นคนโทรมาหาฟลุ๊กก่อน
บอกให้ไปเจอที่ร้านเหล้าแถวจุดเกิดเหตุ
ไม่รู้เขามีเรื่องอะไรกันนะ จากนั้น อืม
ก็โทรกลับมาบอกบอกไม่เอาแล้วเอาเป็นร้านข้าวต้มดีกว่า
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ พอไปถึงก็เห็นเป๊กเนี่ยกวักมือเรียก นะฮะ
ฟลุ๊กก็เลยเดินข้ามถนนไปหา ถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูคู่กันไปด้วยนะฮะ
นี่อ่าเนี่ยเป๊กเรียกปุ๊กก็เลยข้ามถนนไปหา
เพื่อนของฟลุ๊กบอกเป๊กเขากวักมือเรียกเป๊กเป็นคนโทรตามมาให้มาหาเอง
เป๊กกับเพื่อนเป๊กถือไม้เบสบอลฮะเอามาไล่ตีเลยฟลุ๊กก็ถอยหนี
แล้วฟลุ๊กก็เลยชักมีดออกมาขู่แต่อีกฝั่งไม่หยุดฟลุ๊กก็เลยแทงใส่ไปทีนึง
ค่ะ จากนั้นก็พากันหลบหนีไป ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพื่อนของฟลุ๊กบอกว่าที่ผ่านมาฟลุ๊กเนี่ย
เขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเป๊กมาก่อนนะแต่ก่อนจะเกิดเหตุแล้วเป๊กเรียกออกมาเนี่ยให้มาเจอเนี่ย
คาดว่าฟลุ๊กกับเป๊กน่าจะมีปัญหากันเรื่องผู้หญิง
ประมาณว่าแฟนผู้เสียชีวิตไปยุ่งกับพี่ผมแล้วทีนี้ผู้เสียชีวิตไปเห็น เขาเลยประมาณหึงหวงอะครับ
เขาเลยโทรมาประมาณน่าจะประมาณนี้ครับ

เอาลองถามผู้หญิงบ้างดีไหมคะ เราไปคุยกับแฟนของเป๊กอะค่ะ ว่ายังไงฮะ
เธอบอกว่าไม่ใช่เรื่องผู้หญิงคือไม่ใช่เรื่องของเธอแน่
คือเธอเนี่ยคบกับเป๊กได้ปีครึ่งแล้วเลิกกันไป
นี่เพิ่งกลับมาคบกันรอบสองไม่ถึงเดือนเอง
สาเหตุของการแทงเอาจริงเธอก็ไม่รู้หรอกนะแต่ที่แน่ไม่ใช่เธอ
เพราะเธอรู้จักกับฟลุ๊กจริงมือแทงเธอรู้จักจริง
แต่ไม่ได้พูดคุยรู้จักกันในเชิงชู้สาวเลย
รู้จักกับฟลุ๊กเพราะว่าฟลุ๊กเคยเป็นเด็กร้านเหล้า
แล้วเวลาเป๊กเห็นเธอคุยกันกับฟลุ๊กเนี่ย
ก็ไม่เคยทำท่าทางไม่พอใจอะไรลองฟังเธอเล่านะคะ
ค่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี้มีเสียงผู้หญิงบอกว่าคนชื่อฟุ๊กเป็นผัวมึงเออหนูก็เลยงง
ไม่คุยคุยกันเลย ไม่รู้เหมือนกันพี่เมื่อคืนหนูก็ ไม่เห็นเหมือนกัน อยู่ตรงที่ว่าเขา ผู้หญิงคนไหน พูดพูดที่ไหนพูดที่ไหน
โดนแทงค่ะ ใช่ หลังโดนแทงใช่ไหม แล้วที่ เป๊กเขาโทรให้ฟลุกออกมาเคลียร์เคลียร์เรื่องอะไรนะ ไอ้หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ เราเดินทางไปที่บ้านของฝั่งของฟลุกด้วยนะคะ
แต่ว่าเขาไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูล
เราก็เลยไปหาพ่อของเป๊กค่ะ
พ่อบอกว่าเมื่อวานลูกชายไปเที่ยวงานหมอลำกับแฟน

แล้วแฟนลูกชายโทรมาบอกว่าลูกชายถูกแทงอาการหนักอยู่โรงพยาบาลให้รีบไปดู
ถามพ่อพ่อไม่รู้หรอกว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
หลังเกิดเหตุครอบครัวของในฟลุ๊กคนแทงอะ
ก็เดินทางมาขอขมาศพลูกพ่อแล้ว
แต่พ่อพูดนะคะบอกว่าพ่อไม่ขออโหสิกรรมให้นะ
ขอให้ได้รับโทษตามกฎหมายก็แล้วกัน
สิทธิ์ถูกไหมครับ มันมันแลกกันไม่ได้ มันเกิน สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจแจ้งข้อหาฟลุก
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาพกพามีดไปในทางสาธารณะ